มีกล้องวงจรปิดในเทศบาลแห่งหนึ่งที่จันทบุรีนะครับ

บอกว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่พนักงานราชการเนี่ยไปนั่งดื่มเบียร์ดื่มเหล้า
สังสรรค์กันในสถานที่ทำงานแบบนี้ได้ยังไง
ล่าสุดมีคำชี้แจงออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ชายสองคนหญิงสองคนดื่มเบียร์ในสถานที่แห่งหนึ่งนะฮะ

แล้วก็มีการให้ข้อมูลบอกว่าท้องถิ่นช่วยตรวจสอบหน่อย
เทศบาลแห่งหนึ่งในจันทบุรีทำงานแล้วกินเหล้าในสำนักงานด้วยเหรอ

เหตุการณ์นี้นะครับตกลงแล้วเนี่ยในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ระบุว่าเก้าสิงหาคมสองห้าหกสี่ตอนสองทุ่มสิบนาทีนะครับ
มันผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วแต่ตอนนี้มาแชร์กันอย่างหนักเลย
ตำบลทุ่งเบนจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
นายชรัฐชนะภัยท่านประหลัดบอกว่าวันนี้ทางเทศบาลหนองคล้า
ได้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงกับเจ้าหน้าที่ทั้งสี่คน

เบื้องต้นทั้งสี่คนยอมรับว่าก่อเหตุจริง
คือตั้งวงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสำนักงาน
ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาโทษทั้งสี่คนนะฮะว่าจะถูกลงโทษในระดับไหน
แต่ตามระเบียบข้าราชการเนี่ยการดื่มสุราในสถานที่ราชการมีโทษสูงสุด
ถึงขั้นให้ออกจากราชการนะครับแล้วก็เป็นกฎหมายทางคดีอาญาด้วย

ส่วนที่ว่าเอ๊ะทำไมมีคลิปออกมาในวันสองวันนี้
จากการตรวจสอบเหมือนกับเป็นการตั้งใจเอาคลิปไปเผยแพร่
จากบุคคลภายใน คาดว่าจะเป็นคนที่มีปัญหากับทั้งสี่คนนั่นแหละ
อาจจะเป็นสี่หนึ่งในสี่เรื่อยก็แล้วแต่เนี่ยคือมีคนเอาคลิปไปเผยแพร่
แต่ความจริงเหตุการณ์มันเกิดมาสองเดือนแล้ว
ส่วนเจ้าหน้าที่ในคลิปโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ
คือบางคนเนี่ยตำแหน่งถึงระดับหัวหน้างานนะฮะ
เดี๋ยวฟังท่านประหลัดเทศบาลนะครับ ก็เรียกเขามา ให้รับทราบข้อกล่าวหา เขาต้องยอมรับผิดอยู่แล้วเพราะหลักฐานมันชัดเจนเขาไม่มีสิทธิ์ที่มาจะปฏิเสธเขาต้องยอมรับผิดพอต้องทำตามระเบียบและกฎหมายต้องตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงถ้าข้อเท็จจริงมันออกว่าเขาทำความผิดก็ต้องลงโทษเพราะมันเกิดจาก
คือทางสี่คนนี้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าก็ได้ให้ข้อมูลกับทางประหลัดเทศบาลไปแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการตั้งกรรมการตรวจสอบสอบสวนนะฮะ